ภาพอากาศแปรปรวนแล้วก็ภาคใต้เองยังคงมีฝนตกหนัก
เพราะมรสุมยังคงปกคลุมอยู่ในพื้นที่แล้วก็มีกำลังแรงด้วย
ดังนั้นเดี๋ยวเราจะไปตรวจสอบในพื้นที่ภาคใต้กันนะครับ
สภาพอากาศตอนนี้เป็นอย่างไรเพราะว่าทีมข่าวของเรารอรายงานสดอยู่ที่นั่นนะครับ
เฉพาะที่เกาะพงันจังหวัดสุราธานี ซึ่งถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวอนุรักษ์ที่รับความเสียหาย
ขณะที่เรือประมงยังคงงดออกเดินเรือนะครับ
ติดตามการรายงานสดได้จากคุณดาบรินหอวัฒนกุลอยู่ในพื้นที่ครับเชิญครับ
บรรยากาศบนเกาะพะงันจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ หลังจากที่เมื่อสองวันก่อนนะคะ มีปัญหาคลื่นลมแรง
ล่าสุดสถานการณ์ก็เริ่มกลับสู่ภาวะปกติแล้วค่ะ
ขณะที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะก็เริ่มมีการสำรวจความเสียหายที่เกิดขึ้นแล้วค่ะ
ชาวประมงที่อ่าวนายวกบนเกาะพงันซึ่งเป็นท่าเรือประมงพื้นบ้านที่ใหญ่อันดับ
รองจากอ่าวฉลกล้ำยังคงงดออกเรือหาปลาเป็นวันที่สอง
หลังเกิดฝนตกหนักและคลื่นลมแรงบริเวณทะเลอ่าวไทย
จนทำให้มีเรือประมงเล็กสองลำล่ม
โดยนายอมรวิชัยดิษฐ์ชาวประมงพื้นบ้านกล่าวว่า

เนื่องจากไม่มั่นใจในเรื่องของความปลอดภัย

แม้ว่าจะทำให้ขาดรายได้จากการหาปลา
แต่ก็มีรายได้จากการทำสวนมะพร้าวทดแทน ซึ่งหากสถานการณ์ต่างๆคืนสู่ภาวะปกติแล้ว ก็จะ กลับไปออกเรือหาปลาตามปกติ อีกครั้ง ค่ะ อ๋อ มันก็ ผลกระทบก็เรื่อง ว่าเรามีรายได้น้อยอยู่แล้วใช่ไหมแต่ว่านิดๆหน่อยๆแต่ว่าเรามีอาชีพเสริมเช่น
มีสวนมะพร้าวอะไรแบบนี้พอได้ว่าหากินไป ไม่ต้องว่าลำบาก
แต่ว่าถ้าว่าเรื่องผลกระทบมันมีทุกด้าน
แต่ว่ามากบ้างน้อยบ้างจะได้ว่าออกทะเลได้
บางครั้งก็ไปก็ออกทะเลได้ก็จริงแต่ว่า ได้ปลามันก็ไม่คุ้มค่า
บางทีก็เสียหายเรื่องไอ้เรือสปีดโบ๊ทมั่งวิ่งอะไรผ่าอวนตัดอวนอะไรเนี่ย
มันก็ผลกระทบก็มี สูงเยอะสูงสามเมตรอะ
มันก็หน้าลมมันก็โดนตลอดนั่นแหละ แต่ว่าเราก็ต้องไม่ใช่หากินอยู่แค่นี้
ต้องไปนู่นบ้างนี่บ้าง ไม่หากินอยู่ที่เดียว
ภาพรวมความเสียหายบนเกาะพะงันนอกจากเรือประมงพื้นบ้านแล้ว
จากการสำรวจเบื้องต้นพบว่ายังมีพื้นที่อนุรักษ์และอ่าวที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวได้รับความเสียหาย
เช่นแพนำนักท่องเที่ยวออกไปดำน้ำและดูหอยมือเสือ
ซึ่งกำลังเตรียมยื่นขออนุมัติเป็นพื้นที่อนุรักษ์หอยมือเสือของเกาะพะงัน ถูกคลื่นซัดกระแทกหินจนแพแตก
มูลค่าความเสียหายประมาณ หนึ่งแสน บาท นอกจากนี้ยังในนอกจากนี้นะคะ
ยังมีแนวกันคลื่นอ่าวหาดกรวดตะวันตกระยะ สิบห้า เมตร
ซึ่งจุดนี้เป็นพื้นที่ที่เต่าตะหนุขึ้นไข่ ซึ่งถือเป็นพื้นที่อนุรักษ์ที่สำคัญ
ได้รับความเสียหายเช่นกันนักท่องเที่ยวบางส่วนนะคะ
ที่พักบริเวณดังกล่าวได้ออกมาช่วยเจ้าของที่พักนำทรายใส่กระสอบ
เพื่อทำแนวกันคลื่นแม้ว่าจะไม่สามารถทานได้เต็มที่
เพราะคลื่นมีระดับสูง สามถึงห้า เมตรก็ตามค่ะ นอกจากนี้นะคะ
ก็ยังมีแนวกันคลื่นของพื้นที่สีธนูของโครงการตำบลละ ห้า ล้านบาท
ได้รับความเสียหายตลอดทั้งแนวค่ะต้องก่อสร้างใหม่
ซึ่งอาจจะแล้วเสร็จไม่ทันตามกำหนดเดิมคือวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม
ขณะที่ในส่วนของการเดินเรือขนาดใหญ่นะคะ เช่นที่ท่าเรือราชาเฟอร์รี่ค่ะ
ซึ่งให้บริการเที่ยวเรือจากอำเภอดอนสักมาที่เกาะพะงันนะคะ
ยังคงมีการกำหนดงดการเดินเรือบางเที่ยวเพื่อความปลอดภัยค่ะ
ของผู้โดยสารโดยใช้เกณฑ์พิจารณาเป็นช่วงเวลาตามความเหมาะสม
ถ้าหากว่ามีคลื่นลมแรงสูงกว่า สี่ เมตรขึ้นไปนะคะ ก็จะมีการงดเดินเรือ
ซึ่งประชาชนก็สามารถตรวจสอบเที่ยวเรือได้ก่อนเดินทางค่ะ
ดารินหอวัฒนกุลข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากเกาะพะงันจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ